มาต่อกันที่งานการกุศลกันบ้างต้องบอกว่าเป็นผู้นำด้านการกุศลไปแล้วสำหรับพี่ก้องห้วยไร่นะคะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ออกสตาร์ทวิ่งระดมทุนหารายได้สมทบทุนซื้อครุพันธ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลกาลสิน
โดยมีพี่อีทโปรงลางสะออนเบลคณิตถาแล้วก็ทีมงานนักแสดงภาพยนตร์ไทยบ้านเดอะซีรีส์
ร่วมนำขบวนเริ่มตั้งแต่ลานหน้าสารากลางมีทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งปั่น
เพื่อรับบริจาคในเขตเทศบาลเมืองกาลสินซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาร่วมกันบริจาคเงินตลอดเส้นทางกว่า หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตรเลยนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับกิจกรรมเดินวิ่งปั่นในช่วงสองวันที่ผ่านมานี้
ก็นำโดยนายไกรสอนกองฉลากผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินนะคะ
อีทโปรงลางสะออนสมรักคำสิงพร้อมกับครอบครัว
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนได้ออกเดินวิ่งปั่น
เพื่อรับบริจาคแล้วรวมระยะทาง สองร้อยหกสิบหก กิโลเมตร
อำเภอมียอดบริจาคสิบสองล้านบาทแล้วค่ะคุณผู้ชม
คือจะบอกว่าสองวันเองอะนี่แหละคือพลังน้ำใจของคนไทยนะคะ
ที่จะช่วยเหลือส่งต่อความช่วยเหลือไปยังผู้ที่ยากไร้ในตอนนี้
เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้เนี่ย
จะนำไปสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ให้กับโรงพยาบาลกาลสินนั่นเองนะคะ
นั่นแหละหนุ่มกล้องห้วยไร่เขาก็เริ่มจากตัวเขาเองนะ
สามารถทำอะไรได้นะคะก็ใช้พละกำลังของตัวเองนั่นแหละ
คุณผู้ชมเหมือนกันนะคะอะไรที่เป็นสิ่งดีที่เราสามารถทำได้ที่ตัวเราเองนะคะ
แล้วก็ไม่เดือดร้อนใครสามารถทำได้นั่นเองนะคุณผู้ชมค่ะ